มีกระแสดราม่าเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์

ใช่ค่ะเป็นคลิปที่หลายคนเห็นแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันต่อเลยนะคะ
ช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยหลายคนเดินทางไปต่างจังหวัด
แล้วก็มีหญิงวัยกลางคนคนนี้นะคะเป็นอาจารย์โรงเรียนดังด้วย

แล้วก็เรียกหญิงวัยกลางคนคนนี้ว่ามนุษย์ป้า

คุณต้องผ่านกระบวนการการตรวจค้น คุณไม่ผ่านกระบวนการตรวจค้น
ซีซีใช้ไปแล้วครึ่งขวด
ไม่ให้ไปเป็นเพราะอะไร ไม่เกี่ยวกับ

สาเหตุเรื่องของเรื่องอ่านภาษาอังกฤษออกไหมนี่ sunblock
ขวด สองร้อย มิลลิลิตร แต่ว่าใช้ไปแล้วครึ่งขวด แปลว่าเหลือ ร้อย มิลลิลิตร
อะ คือเขาก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของที่สนามบินเนี่ยนะคะเขาก็พยายามที่จะบอก อา
คุณป้าท่านนี้เนี่ยแหละบอกว่ามันไม่ได้ตามกฎของสนามบินแล้วมันไม่ใช่
แต่คุณป้าก็โวยวายเอ๊ะจะขึ้นเครื่องทำยังไงนี่มันสนามบินในประเทศเท่านั้นเองนะ
ใช่นะคะ แล้วพอทีนี้ก็มีการที่พูดจาด่าทอเจ้าหน้าที่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามอธิบายแล้วอธิบายอีกว่าของเหลวเอาขึ้นเครื่องเนี่ย
ต้องมีขนาดไม่เกิน หนึ่งร้อย มิลลิลิตรเท่านั้น ถึงจะขึ้นเครื่องบินได้ แต่ก็ไม่สำเร็จค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีนะคะ สอบถามไปยังร้อยตำรวจโทสมโพธน้อยคง
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่
เปิดเผยเพิ่มเติมค่ะว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ย
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าไปในที่เกิดเหตุ
แล้วก็พาคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาลงบันทึกประจำวันที่โรงพักไว้
โดยหญิงวัยกลางคนนะคะได้แจ้งว่าเจ้าหน้าที่ของท่าอากาศยานมีท่าทางไม่สุภาพ
ทำให้ต้องตกเครื่องบินของสายการบินบางกอกแอร์เวย์เที่ยวบินที่ พี จี สองสองแปด
จากท่าอากาศยานเชียงใหม่ มุ่งสู่หน้า เอ่อ มุ่งหน้าสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ
แล้วก็ต้องเสียเงินซื้อตั๋วเครื่องบินใหม่ ส่วนเจ้าหน้าที่ก็ลงบันทึกประจำวันไว้เหมือนกันนะคะ
แจ้งว่าผู้โดยสารไม่ยอมปฏิบัติตามกฎระเบียบความปลอดภัย
โดยนำของเหลวที่มีขนาดเกินกว่ากำหนดเนี่ยขึ้นเครื่องบิน
คือจริงๆในโลกออนไลน์มี สอง คลิปด้วยกันนะคะ คลิปแรกเมื่อสักครู่นี้
อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเหรอ อันนั้นอัน แรก อืม
มีอีกอันหนึ่งไปที่เคาน์เตอร์ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์
ก็พยายามไปสอบหาข้อเท็จจริงนั่นแหละบอกว่าทำไมขึ้นไม่ได้นู่นนี่นั่น
มีการใช้คำหยาบนะคะว่า เอ่อพนักงานบอกว่าเป็นอะ
กรรมกรคนงาน เธอ ไปส่องกระจกดูหน้าตัวเองนะ โอ้โ ฮ
เป็นคุณบัฟฟาโล หลายคำเราจำเป็นต้องเซ็นเซอร์เอาไว้นะคะ โอ้โห
อาจารย์แรงจังเลย ใช่ชาวเน็ตก็เลยเนี่ยแหละจำเป็น
คือไม่ได้บอกว่าคนอายุเยอะต้องเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่า
พฤติกรรมแบบนี้ชาวเน็ตเขาจะใช้คำว่ามนุษย์ป้า อื
คือไม่ยอมปฏิบัติตามกฎแล้วก็หัวชนฝาเถียงสุด
คือจะบอกว่าเข้าใจเข้าใจความรู้สึกอาจารย์นะคะ
เคยเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ลืมใช้คำนี้เลยนะ ลืมจริง ๆ ว่าพวกโล
ใช่ค่ะ เคยเหมือนกันเชื่อว่าทุกเชื่อว่าทุกคนเคย
แล้วก็จะรู้สึกเสียดายว่าเฮ้ยมันต้องขวด
มันเสียดายคือ เข้า เข้าใจความรู้สึกที่แบบ ค่ะ สามสี่ร้อย

จะให้เจ้าหน้าที่ใช้ก็ไม่ได้ผิดกฎเขาต้องทิ้งเลย
แล้วแบบว่าเพิ่งใช้ไปแค่สองสามครั้งแล้วคือมันต้องทิ้ง
แต่ว่าตามกฎแล้วนี่คือความปลอดภัยทั้งของตัวเรา
และของผู้โดยสารทั้งหมดบนเครื่องรวมถึงลูกเรือด้วย

ค่ะคือคุณป้าเขาพยายามจะอธิบายว่า

ไม่เกินร้อยมิลมันขึ้นเครื่องได้นี่

ใช่เขาบอกเนี่ยใช้ไปแล้วเหลือแค่ร้อย
มันวัดไม่ได้ไม่งั้นก็ต้องเทออกมาวัดนะคะ
ร้อยมิลนะคะเสียเวลาเทอีกค่ะคุณอาจารย์ค่ะ

ซันบล็อกครึ่งขวดเป็นเรื่องเป็นราว

จ่ายค่าตัวเครื่องบินใหม่ เท่าไหร่ กำลังจะพูด มันไม่คุ้ม

แต่ว่าก็คือต้องชี้แจงให้เข้าใจด้วยนะคะ

ข้อกำหนดเกี่ยวกับการนำของเหลวขึ้นเครื่องบินนะคะ
ตามประกาศกรมการขนส่งทางอากาศเนี่ย
มีระบุไว้ว่าของเหลว เจล แล้วก็สเปรย์

แต่ว่าต้องมีปริมาณไม่เกิน หนึ่งร้อย มิลลิลิตรต่อ หนึ่ง ชิ้น

ทั้งกระเป๋านะคะต้องรวมกันแล้วไม่เกิน หนึ่งพัน มิลลิลิตรค่ะ
แล้วก็ของเหลวทั้งหมดควรจะใส่ เป็นถุงพลาสติกใสแบบซีล
ปิดได้เพื่อให้มองเห็นได้ชัดเจนด้วย

แล้วก็เพื่อความสะดวกเวลาเขาเอาเครื่องเข้าเครื่องสแกนเนี่ย
ก็จะได้เห็นได้เลยว่าเอ๊ะขวดไหนเป็นขวดไหน
มันมีความสำคัญนะคะตรงที่ว่าของเหลวเหล่านี้เนี่ย

บางทีส่วนประกอบของของเหลวขึ้นไป
เจอความกดอากาศสูงเจอแรงดันบางทีมันระเบิด
นี่คือสาเหตุเรื่องของความปลอดภัย
คุณรับผิดชอบไม่ไหวนะคะถ้ามันเกิดอะไรขึ้น

เพราะฉะนั้นคราวหน้าอาจารย์ค่ะโหลดเลยนะคะ

ทิ้งมันไปซะ ทุกคนยอมตัดใจ
แล้ว ก็เป็นบทเรียนแล้วจะได้จำ ค่ะ

เหมือนกัน ดิฉันก็จำไม่ลืมต้องทิ้งหลายอย่าง